กรณีของนายปรินพานิชพักนะฮะอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
เมื่อวานก็เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ส่วนวันนี้มีความเคลื่อนไหวตรงที่ว่าตำรวจเนี่ยต้องนัดนัดนายปรินเนี่ย
เพื่อที่จะฝากขังผลัดแรกนะครับ

โดยอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นายนี้
คือนายปรินพานิชพักพร้อมด้วยทนายความ
แต่งเสื้อสีขาวเชิดขาวแบบนี้
เข้าพบพนักงานสอบสวนสนลุมพินี
เพื่อยื่นคำร้องขอฝากขังผลัดแรก

ในคดีข่มขืนกระทำชำราวและกระทำอนาจารย์
ต่อหน้าธารกำนันทั้งหมดสามคดี
ตามที่มีผู้เสียหายเขาแจ้งความนะครับ
โดยนายปรินตอบคำถามสื่อสั้น

ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะฮะ

แล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้มีคำถามที่นักข่าวถาม
ถามถึงกรณีที่มีการเสนอเงินล้านหนึ่งนะฮะ
ให้ผู้เสียหายให้หยุดเคลื่อนไหวทางคดี
นายปรินยกมือไหว้

ฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของนายปรินพนิชพักนะฮะ ขออนุญาตที่ผมได้กราบเรียนนะผมก็พร้อมที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับวันนี้ก็มาตามกระบวนการยุติธรรมนะครับผมว่าขอให้ทุกคนเชื่อมั่น
ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเชื่อมั่นนะครับ ครับ ผมขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับเดี๋ยวครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่ เรากังวลใจไหมคะที่ประเด็น นี่แหละฮะคำตอบก็จะ

ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะฮะ

เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ด้านของพันธบรวจเอกนิมิตรนูโพนทอง

แต่ว่าผู้ต้องหาเข้ามอบตัวก่อน
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะจึงไม่สามารถควบคุมตัวไว้ได้

ด้านของพลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์

พนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัว

แล้วก็มองว่านายปรินมีที่พักในต่างประเทศ

ต่างประเทศได้ง่ายก็เกรงว่าจะหลบหนี

ทีนี้ก็ต้องดูว่าสารจะอนุญาตให้ประกันตัว

แล้วก็อาจจะขอให้กำหนดเงื่อนไขว่า

ห้ามออกนอกประเทศเกรงจะเป็นการหลบหนีนะฮะ

ขณะที่สารอาญากรุงเทพใต้นะครับ

ไฮโซลูกนัดก็คือนายธนัทธนากิจอำนวย

เข้ายื่นคัดค้านการประกันตัวนายปรินนะฮะ

กังวลว่านายปรินจะหลบหนีออกนอกประเทศ

ส่งผลให้รูปคดีเสียไปนะครับ

นายปรินได้ติดต่อเข้ามาเพื่อแสดงความรับผิดชอบ

ไฮโซลูกนัทพร้อมด้วยภรรยาก็เปิดเผย
ว่ายังไม่รับการติดต่อเพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับ

ควรแสดงท่าทีความรับผิดชอบต่อเรื่องดังกล่าว
ให้สังคมได้รับรู้ด้วยนะฮะ
ส่วนการถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครสอกร
สมาชิกสภากรุงเทพมนครเพราะว่า
นี่ภรรยาของไฮโซลูกนัทเขาเป็นหนึ่งในผู้สมัครนะ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ต้องเดินหน้าหาเสียงนะครับ
แต่ว่าเขาประกาศจะถอนตัว
บอกว่าการถอนตัวครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ได้ทำเพื่อหวังผลการเมืองทั้งสิ้น

ผู้มนวยการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร
คำตอบมายืนยันว่าการถอนตัว
จากผู้สมัครสอกรทำไม่ได้
แต่สามารถสละสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งสกได้
หากชนะการเลือกตั้งสกนะครับ
หมายถึงว่ายังมีเบอร์ของภรรยาอยู่ได้
แต่ว่ากาไปก็ไม่ได้อะไร
คือคือ อยากจะพูดคือหมายความว่า ไม่ไม่อยากให้คะแนนเนี่ยกลายเป็นบัตรเสีย
แม้กรกตจะไม่อนุญาตไม่มีหลักการการถอนตัว
แล้วยังจะมีเบอร์ที่เรายังมีตัวผู้สมัครที่ให้กาได้อยู่
ก็เราเราเกรงว่าจะไม่เป็นผล อะไรนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้

ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของผู้เสียหายที่เขาแจ้งความแล้ว
ส่วนฝั่งนายปรินก็ต้องรอดูนะครับ
จะได้การประกันตัวในชั้นศาลหรือไม่นะครับ
โดยที่นายปรินเองนะฮะก็บอกว่าได้เตรียมหลักทรัพย์
เพื่อใช้ในการประกันตัวเออไม่ได้บอกนะ
ได้บอกว่าได้เตรียมหลักทรัพย์เพื่อใช้ในการประกันตัวเท่าไหร่นะฮะ
ความเคลื่อนไหวต่อนะครับสำหรับประเด็นในวันนี้นะฮะ
และแน่นอนค่ะจากเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เลย
ต้นเรื่องเลยก็คือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
แน่นอนว่าหลายคนก็อยากจะรู้ความเคลื่อนไหวล่าสุด
ล่าสุดเนี่ยนะคะทนายตั้มมีการโพสต์ข้อความแฉแบบนี้นะคะว่า
คือคดีทางด้านของรองหัวหน้าพักคนดัง
มีความพยายามใช้เงินปิดปากเหยื่อเพื่อจบคดี
ตอนนี้คดีของรองหัวหน้าพักหื่น
กำลังมีความพยายามเสนอเงินจำนวนมากให้เหยื่อเพื่อจบคดี
และให้อยู่อย่างเงียบอย่าให้สัมภาษณ์ห้ามให้ความร่วมมือกับผม
เพื่อให้กระแสสังคมเลิกสนใจคดีนี้ไปให้ไวที่สุด
ยังมีแฮชแท็กติดเอาไว้ว่าใครพร้อมสู้ต่อก็เดินไปด้วยกัน
ตอนนี้ทนายตั้มบอกว่าคดีมันเริ่มจะแหม่งนะ

สอบถามเรื่องนี้อ่าทนายตั้มโพสต์แบบนี้มันมีนัยยะอะไรกันแน่
หมายความว่าอย่างไรทนายตั้มบอกว่าโอ้ยตอนนี้ผู้เสียหายมันหลายรายมากๆ
ที่ถูกนักการเมืองคนนี้ลวนลามและกระทำอนาจารย์
มีตัวแทนของนักการเมืองรายนี้มีการติดต่อผู้เสียหายเพื่อเสนอเงิน
ให้หยุดความเคลื่อนไหวและยุติการให้ข้อมูลกับทนายตั้ม
ก็คือกับตัวเขาเองโดยตัวเลขที่ตัวแทนนักการเมืองรายนี้เสนอมา
เป็นตัวเลขหกถึงเจ็ดหลักเลยอันนี้ทนายตั้มเปิดเผยนะคะ
ในมุมของกฎหมายค่ะทนายตั้มบอกว่าคดีนี้หากผู้เสียหายเนี่ยรับเงินไป
แล้วยอมเดินทางไปให้การใหม่หรืออย่างเช่นไปกลับคำให้การ
เช่นบอกว่าให้การว่าถูกกระทำในที่ลับตาคนหรืออยู่เพียงลำพังสองต่อสอง
อันนี้ก็จะมีผลมันจะเป็นลักษณะของความผิดส่วนตัว
และเหมือนกับเป็นการสมยอมไปอย่างนั้น
ทนายตั้มนะคะก็บอกว่าไม่อยากให้ผู้เสียหายได้รับเงินนะ
แล้วก็ทิ้งศักดิ์ศรีของตนเองบอกว่าเร็วนี้โอ้โหอันนี้เด็ดเลย
จะเปิดหลักฐานคลิปวิดีโอของนักการเมืองรายนี้
และบอกด้วยว่ามีหลายคลิปมาก ทิ้งท้ายค่ะว่า
ถ้าเปิดหลักฐานออกมารับรองว่านักการเมืองรายนี้
พูดไม่ออกเลยทีเดียว
ทั้งที่แจ้งความแล้วแล้วก็ยังไม่
ออกมาให้เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับผมในการที่ผม
จะทำอะไรก็ตามนะครับแสดงว่าเขารับข้อได้จริงแล้วว่าเอ่อที่พี่ทำเนี่ย
นะครับ มันต่อหน้าธารกำนันนะครับ มีคนอยู่เยอะแยะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปตรงเนี้ยไปยื่น
มากเลย นะครับ เดี๋ยวพ่อกลับไปนะครับ เดี๋ยวขอผมกลับกรุงเทพก่อน เดี๋ยวทุกคนก็คงจะได้เห็นอะไรดีๆอีกเยอะ นะครับ แล้วผมผมว่านะครับ ไอตัว
นี่ทนายตั้มให้สัมภาษณ์เห็นทะเลเขาอยู่ภูเก็ตนะฮะ
ไปตามเรื่องของสารบันเทิงที่เปิดเกินเวลานะฮะ

แต่ว่า เมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาผมก็เข้าไปดูในเฟซของทนายตั้ม
ทนายตั้มโพสต์เมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่ามีคนพยายามดิสเครดิต
ว่าการที่ผมช่วยเหลือเหยื่อถูกลวนลามและข่มขืน
ผมมีใบสั่งหรือมีนัยยะทางการเมืองอะไรหรือเปล่า
ทนายตั้มชี้แจงบอกถ้าไม่หลงลืมกัน
เมื่อไม่กี่วันก่อนผมก็เปิดประเด็นเรื่องของโคต้าหวยเหมือนกัน

ที่ผมยอมเสี่ยงเปิดหน้าสู้คนที่มีตำแหน่งมีอำนาจในสังคม
บอกเลยมันโคตรเสี่ยงและที่ทำไปไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลย
แค่อยากเป็นทนายประชาชนที่ช่วยเหลือประชาชน
ที่ไม่มีปากมีเสียงแค่นั้นเองครับ
ทำแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกและจะทำตลอดไป
ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทนายตั้มโพสต์ล่าสุด
เกี่ยวกับเรื่องของคดีเหยื่อของอดีตรองหัวหน้าพักเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหยื่อเริ่มออกมาเปิดเผยหลายคนแล้วนะ
คนแรกนี่ก็คือน้องสิบแปดแล้วก็ตามมาด้วยอดีต
ส่วนคนนี้ล่าสุดนะฮะนางสาวแอลนามสมมุติอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย
เปิดใจกับนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราเล่าแบบหมดเปลือกเลยนะคุณนะ
บอกว่าสองปีก่อนรู้จักกับอดีตรองหัวหน้าพักรายนี้
ในงานสัมมนาที่เชียงใหม่ตอนนั้นฝ่ายชายเข้ามาแสดงตัวให้รู้ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะฮะ
แล้วก็ได้แลกเบอร์โทรศัพท์แลกไลน์คุยกันเรื่อยมา
จนกระทั่งปี หกสี่ ฝ่ายชายโทรมาชวนไปร่วมสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็คริปโตที่เชียงใหม่
นัดเจอกันที่โรงแรมจัดงานนี่แหละครับแต่ไปถึงโรงแรมเอ้ากลับไม่มีการจัดงาน
เธอก็เลยเอ๊ะทำไมถามไปว่าทำไมไม่มีการจัดงานแล้วนัดมาทำไม
ทีนี้ฮะอดีตรองหัวหน้าพักคนนี้ทำทีโทรศัพท์ประสานไปยังผู้จัดงานสัมมนา
แล้วก็อ้างว่าผู้จัดงานให้ไปรอที่ห้องพัก นี่แหม่งไหม
ระหว่างรออยู่ในห้องก็อยู่ลำพังกันสองต่อสองนะฮะ
ฝ่ายชายก็ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ถามว่าเคยมีแฟนไหมยังไม่มีจริงๆเหรอ
แล้วก็เอื้อมมือมาจับมือของเธอบอกว่าขอดูลายมือให้หน่อย
โอ้โห เธอไม่ทันตั้งตัวเลยนะ จากนั้นพูดนั่นพูดนี่อ้างว่าลายมือสวยดีวาสนาดี
ขยับมานั่งใกล้ๆแล้วอยู่ๆจูบปากเลย เธอจึงรีบลุกขึ้นเอามือเช็ดปาก อื้อฮือ
เพราะรู้สึกเธอบอกแบบนี้ขยะแขยงแล้วทีนี้ก็วิ่งออกมาจะขึ้นรถแบบนี้มาลานจอดรถเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะขับรถกลับพอมาถึงลานจอดรถอดีตรองหัวหน้าพักก็ยังเข้ามาหอมแก้มอีกรอบ
จึงรีบขึ้นรถขับกลับบ้านทันทีแล้วก็เล่าให้กับครอบครัวได้ฟังนะครับ
บอกว่าโอ้โหหลังจากนั้นนะอดีตรองหัวหน้าพักคนนี้ก็ยังโทรมาอีกนะ
เธอก็บล็อกเบอร์ไปทีนี้อดีตรองหัวหน้าพักก็ใช้เบอร์ใหม่อีกห้าเบอร์โทรมา
เธอต้องบล็อกทุกเบอร์คุณกระทั่งเธอติดต่อไปหาทนายตั้มว่าเธอก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
ที่พร้อมจะออกมาเปิดเผยความจริงเนี่ยนะฮะ
คือเหยื่อเริ่มออกมาเรื่อยแล้วนะอย่างที่ทนายตั้มบอกเป็นสิบแล้วนะฮะ
โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะฮะพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒน์ชัย

เพราะผู้หญิงคนนี้ถูกล่วงละเมิดที่เชียงใหม่ใช่ไหม

ผู้การเชียงใหม่บอกว่าเบื้องต้นได้รับแจ้งความเรียบร้อยแล้ว

สอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียด
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานสรุปสำนวนคดีนะครับ
นี่ก็เป็นเหยื่ออีกหนึ่งคนนะฮะ